ในการแข่งครั้งนี้จะมีสตาร์เชฟหนึ่งคนที่ได้เข้าไปนั่งในรอบ สี่ คนสุดท้ายเป็นคนแรก
แล้วผมจะไปยืนอยู่ระหว่างพวกคุณทั้งสอง
เหงื่อออกมือแล้วอะขอผมเช็ดก่อนนะ
ฉันยังล้างมือไม่สะอาดเลยอะ
เอาละ สินไปชิงมือคุณไม่มีความอุ่นเลย
มือเย็นหมดแล้ว ฮ่าฮ่า

เอาล่ะครับ ใครจะเข้าสู่รอบ

คนสุดท้ายของสตาร์เชฟคนคนนั้นก็คือ

เอาละครับซินไปชิง คุณส่งหวังหลินเข้ารอบสี่คนสุดท้ายไปแล้ว
ต่อไปคุณต้องคิดให้ดีแล้วนะครับว่าคุณจะเลือกใคร
ผมคิดว่าในเมื่อมายืนบนเวทีแข่งขันแห่งนี้แล้ว ผมต้องรักษาเกียรติของลูกผู้ชายที่ผมมีไว้
ผมจะไม่เลือกคนที่อ่อนแอที่สุด ผมจะแข่งขันแบบลูกผู้ชาย
ผมบอกเลย ผมเป็นลูกผู้ชายตัวจริง

เขาก็คือ จางเลี่ยง สุดยอด
ขอเชิญเชฟทองคำผู้ไร้คู่ต่อสู้
จางเลี่ยงยินดีต้อนรับครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณจางเลี่ยงครับ สถิติสตาร์เชฟตอนนี้ชนะ เก้า แพ้ หนึ่ง การแพ้ครั้งนั้นแพ้ให้ใครครับ
ขนมไข่เต่าครับ ขนมไข่เต่าวันนี้คุณแก้แค้นขนมไข่เต่าได้เลยจางเลี่ยง
วันนี้คนที่ยืนอยู่บนเวทีไม่ใช่พี่ไปชิง ในใจผม เขาก็คือขนมไข่เต่า ใช่
ทั้งคู่หัวข้อที่คุณต้องแข่งขันคือ จานเด็ดของซานตงเต้าหู้พิน
เต้าหู้พินเป็นเมนูขึ้นชื่อของซานตง และเป็นอาหารที่ขงจื้อทาน

ทั้งสองแข่งขันกันระหว่างลูกผู้ชาย จับเวลา หกสิบ นาที ตอนนี้ เริ่มได้
การแข่งขันในรอบที่สอง ซินไปชิงปะทะจางเลี่ยงสตาร์เชฟทั้งสองต้องทำเต้าหู้พิน
ภายในหนึ่งชั่วโมง ผู้ชนะจะได้เข้ารอบอัตโนมัติ ผู้แพ้ต้องอยู่บนเวทีเพื่อแข่งต่อไป
คุณจะต้องหั่นเห็ด ที่วางอยู่ด้านบน ให้เป็น รูปพิณนะครับ มันเป็น อาหาร handmade นะครับอ๋อ อ๋อ ครับใช่ครับ อ๋อ
การได้แข่งตัวต่อตัวกับจางเลี่ยงเป็นโอกาสที่หาได้ยาก ผมต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ ใช้จางเลี่ยงมาวัดฝีมือการทำอาหารของตัวผมเอง ผมจะได้รู้ระดับผม
พี่ซินแพ้ให้เจ้หวังหลินในรอบแรก
พละกำลังรวมถึงสภาพจิตใจสำหรับเขามันกดดันอย่างแน่นอน
ผมมองจางเลี่ยงตลอดเพราะอยากรู้ความคืบหน้า ผมต้องวิเคราะห์ว่าเขาทำถึงขั้นตอนไหนแล้ว
ผมคิดว่าการแข่งครั้งนี้ ถ้าเขายังเลียนแบบผมเขาต้องแพ้แน่นอน
ผมจะทำลายจังหวะของเขา ผมว่าเอ่อที่ซินไปชิงเลือกผมมันเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่มาก
ผมอาจจะชนะการแข่งรอบนี้ก็ได้

จางเลี่ยง คุณแข่งรอบตัวต่อตัวของ Star Chef ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างอะรู้สึกยังไงครับ
ก็ไม่รู้ทำไมครับ การยืนอยู่บนเวทีพิเศษนี้ ผมไม่รู้ว่าจะตื่นเต้นหรือว่ารู้สึก ท้าทาย อือหือ
เหงื่อมันท่วมตัวไปหมด ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยครับ อ๋อเหรอ
จะบอกให้ว่าเพราะอะไร คุณเจอกับผู้ชายที่สู้ยิบตา สู้ๆนะ จาง เลี่ยง อือฮึ
สินไปชิงที่จริงเมนูนี้ นอกจาก จะปรุงรสชาติให้ถูกต้องแล้วเนี่ยนะ อ๋ออ่าฮะ
รูปร่างหน้าตาก็สำคัญมากอีกด้วยนะ พิน

ในจุดนี้ผมคิด ว่าทำรูปพินได้ดีหรือ ไม่เนี่ย อ๋อ อ๋อ
เหมือนมองแวบเดียวก็รวบพินดีดได้หรือเปล่า

ใช่จุดนี้ยากมากเลย
ตอนนี้กำลังขึ้นรูปพิณอยู่

ผมทำตามแบบแผนทุกขั้นตอนครับ

เพราะว่ารูปร่างพิณที่ต้องใช้ทำเมนูเต้าหู้พิณน่ะ
จะต้องเป็นรูปร่างพิณจริงๆถึงจะได้ครับ
ผมมาถึงขั้นตอนที่ยากที่สุดแล้ว
นั่นคือจัดจานจัดสายพิน

เพราะเต้าหู้หนึ่งก้อนต้องวางทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกัน
และต้องวางให้เสมอกันเพื่อให้มันสวยงาม
เจ้าเส้นเล็กๆนั่นถ้าจับขึ้นมาไม่ดี
มันก็จะขาดอย่างง่ายดาย
ทั้งคู่ เหลือ สิบ นาทีแล้ว

งานประณีตมีผลค่อนข้างมาก
จะเข้าเตานึ่งแล้วเต้าหู้พินของผมจะเป็นยังไง

ตอนนั้นผมเห็นลายของแตงโม
ผมคิดว่าพิณก็เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง
เครื่องดนตรีกับโน้ตมันต้องอยู่ด้วยกัน

รู้สึกว่าลายแตงโมมันทำเป็นสัญลักษณ์ได้

ผมเห็นจางเลี่ยงเอาแตงโมมาหั่น หั่นเสร็จแล้ว

เขาเอาเปลือกแตงโมลงหม้อต้มทำไมอะ
ถามแบบนี้ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง
อาจจะเป็น วิธีใหม่ก็ได้ อ๋อ อ๋อ
เขาหั่นแตงโมทำไมเนี่ย
เมนูนี้ไม่เกี่ยวกับแตงโมเลยนะ
ทุกคนฟังให้ดีนะจ๊ะ
เหลือเวลาเพียงสามนาทีแล้วนะ

ฉันเลียนแบบมาจาก จือหลินนะคะ
ผมถูกกดดันจนตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกแล้วอะ
ขณะที่นับเวลาถอยหลังถูกบีบให้เปิดฝาหม้อออกครับ
ผมกังวลมากๆว่ามันจะสุกหรือเปล่า เป็นรูปเป็นร่างไหม
อยากเห็นจานของจางเลี่ยงจังเลย
มีทั้งมะเขือเทศ แตงโม มันคืออะไรกันอยากรู้จัง เอาสิบวินาทีสุดท้าย

ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา

สตาร์เชฟทั้งสอง วินาทีที่น่าตื่นเต้นมาถึงแล้ว
เมนูเต้าหู้พินใครทำได้ดีคนนั้นจะได้เข้ารอบสี่คนนะครับสิไปชิงจางเลี่ยงเชิญนำอาหารของคุณออกมาข้างหน้า เอาละครับเรามาชิมเต้าหู้พินของจางเลี่ยงกันนะครับ เปลือกแตงโมนี่เพราะอะไรครับ เมนูนี้คือเต้าหู้พินนะครับ
คิดว่าพิณเป็นเครื่องดนตรีอย่างหนึ่งเจ้านี่ก็เปรียบเสมือนโน้ตชีตนะครับ มันไม่อร่อย แค่ แค่เอามาจัดจานก็แค่วางเพื่อ คิดว่าอร่อยไหมฮะ โอ้แล้วครับ
จริงแล้วมันไม่ใช่ของจัดจานที่ดีนะครับ
ดังนั้นเปลือกแตงโมไม่ช่วยเพิ่มคะแนนให้คุณ
ตอนนั้นเหงื่อเย็นไหลออกมามันเหมือนตอนที่เราทานอาหารญี่ปุ่น
แล้วคุณทานน้ำแข็งจัดจานด้วยหรือเปล่า
หั่นเบาๆมันก็แยกออกจากกันแล้วนะฮะ
อืม ลองชิมดูแล้วมันลื่นประณีต และยังได้รสชาติความสดใหม่ของกุ้งอีกด้วยนะฮะ อืม นี่
หางกุ้ง มีแคลเซียม หางกุ้งเนี่ย
ยังดีที่ไม่ใช่เปลือกกุ้ง
ที่แท้เขาก็เป็นแบบนี้เอาตัวรอดน้ำขุ่นๆ
ต่อไปเรามาชิมของสินไปชิง
ผมไม่ได้ออกแรงมากนะครับ เหมือนกับตอนหั่นของจางเลี่ยง
แต่ว่า กุ้งเนี่ย เห็นได้ชัดว่ามันยังไม่สุกดีนะครับ
จริงเลย ตอนนั้นผมรู้สึก ใจไม่สงบเล็กๆ มันว้าวุ่นน่ะอืม
กุ้งด้านล่างยังไม่สุกนะฮะมันยังไม่สุกนิด
แต่ว่าเทียบกับอัตราส่วนของรูป
พิน ผมคิดว่าทำได้ค่อนข้างดีนะฮะ
คลุกเต้าหู้และเนื้อกุ้งเนี่ย
ผมคิดว่าทำได้ดีกว่าของจางเลี่ยง
ผมทำให้อาจารย์รู้สึกว่ารสชาติมันดีกว่าของจางเลี่ยง
ตอนนั้นน่ะผมดีใจมากๆ ผมมีคุณสมบัติความสามารถต่อสู้กับจางเลี่ยง
การแข่งขันตัวต่อตัวในรอบที่สอง

เฮ้อ